คุณผู้ชมครับในวันนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็เป็นความปราบปลื้มใจของครอบครัวของคุณแหวน
โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี
ได้เสด็จไปในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแหวนทิติมาสุตสุนทรนะครับ
วันนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี
เสด็จไปยังวัดธาตุทองในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
แหวนธิติมาสุตสุนทรนักร้องชื่อดัง
จากไปด้วยโรคมะเร็งกระดูกเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ยังความปรับปลื้มใจมาสู่ครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
ขณะที่คนในวงการบันเทิงก็เดินทางมาร่วมกันไว้อาลัย
ศิลปินสาวระดับตำนานกันเป็นจำนวนมาก
ทั้งคุณเบิร์ดธงชัยแมคอินไตคุณปุ๊อัญชลี
คุณแอมสวรรคคุณใหม่เจริญปุระ คุณนัทมีเรียเป็นต้น
ด้านปันปันเต็มฟ้าลูกสาวเพียงคนเดียว
ของคุณแหวนร็อกเกอร์สาวผู้ล่วงลับนะครับ
ว่าเป็นผู้หญิงสุดแกร่งทั้งการทำหน้าที่ของคุณแม่ที่สมบูรณ์แบบ
และเป็นนักร้องที่ได้รับการยอมรับของคนในวงการ

เพื่อร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายครับ
โดยครอบครัวของคุณแหวนธิติมานะครับก็เตรียมจะนำอัฐิแบ่งเป็นสามส่วน
เก็บไว้ที่บ้านตัวเองบ้านสุตตสุนทรแล้วก็นำไปลอยอังคารอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
ส่วนที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหารก็มีพิธีชาปนกิจ
นักแสดงอาวุโส คุณชุมพรเทพิทักษ์คุณพ่อของพระเอกหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์นะครับ
ที่เสียชีวิตลงอย่างสงบในอายุ เจ็ดสิบแปด ปี
การนี้พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
โปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญดอกไม้จันทร์ประธานสำหรับพิธีฌาปนกิจในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งก็มีบรรดาญาติสนิทคนใกล้ชิดตลอดจนคนในวงการบันเทิงหลายรุ่น
อาทิหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม ยุคล ฤทธิ์ลือชา เศรษฐาศิรฉายา
พร้อมกับลูกสาวอีฟพุทธิดา ไพโรจน์สังวริบุตร นัทมีเรีย นิโคเทริโอ
และน้องทิกเกอร์ลูกชายเดินทางไปร่วมแสดงความอาลัย
ต่อการจากไปของนักแสดงอาวุโสเป็นครั้งสุดท้าย
ด้านหนุ่มสอนรามแม้จะยังโศกเศร้าแต่ก็ทำหน้าที่ดูแลผู้ที่มาร่วมงาน
พิธีนี้อย่างเต็มที่โดยหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจนะครับ
ทางครอบครัวก็จะแบ่งอัฐิเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่วัดสะเกดเพื่อให้ลูกหลานได้ไปกราบไหว้ทำบุญ
อีกส่วนก็จะนำไปลอยอังคารครับ